มีข่าวในโลกออนไลน์บอกว่าผู้โดยสารที่โหลดกระเป๋า
มีการรื้อค้นทรัพย์สินนะครับโดยเจ้าหน้าที่บางคน
สนามบินสุวรรณภูมิออกมายอมรับนะครับบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้
จะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนและขอให้มั่นใจได้ว่า
จะแก้ไขด้วยการตรวจสอบอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
กระเป๋าเดินทางและก็สัมภาระที่ต้องขนถ่ายไปยังต่างประเทศ
ของบรรดาผู้โดยสารภายในสนามบินสุวรรณภูมิ
เจ้าหน้าที่เขาจะเพิ่มความระมัดระวังในการตรวจสอบมากขึ้น
หลังจากมีคนเผยแพร่ข้อความทางโลกโซเชียลบอกว่า
เตือนไปถึงผู้ใช้บริการไม่ให้ใส่ทรัพย์สินมีค่าในกระเป๋าสัมภาระ
เนื่องจากว่ามีการรื้อค้นเมื่อเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
สนามบินสุวรรณภูมิยอมรับว่าเกิดเหตุ
ถูกลื้อค้นจริงแต่ไม่มีของศูนย์หาย
เนื่องจากไม่ได้ใส่ของมีค่าเอาไว้
ตามปกติครับการขนถ่ายสัมภาระเป็นความรับผิดชอบของสายการบิน
อาจจะดำเนินการเองหรือใช้บริการของบริษัทให้บริการภาคพื้นดินก็ได้

ล่าสุดนี้อยู่ระหว่างการประสานงานรายละเอียดนะครับกับทางสายการบิน

จะหาตัวคนทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย

ท่าอากาศยานไทยนั้นกำลังมองอยู่นะครับ
ว่าอาจจะมีการจัดตั้งบริษัทลูกเข้ามาบริหารจัดการ
เพื่อดูแลด้านการขนถ่ายกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสาร

เพื่อให้สามารถควบคุมป้องกันดูแลความปลอดภัย

ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ